ทำให้บรรดาลิงสมัยที่อยู่บนเกาะเป็ดนะ
บนเกาะเป็ดนี่แหละที่อำเภอเมืองพัทยา
อำเภอพัทยาเอ้ยที่พัทยาเนี่ย

ที่พัทยานี่เขาไม่ค่อยมีอาหาร

ก็เลยไม่มีอาหารนะคะทำให้ผู้ใจบุญค่ะ
รวมทั้งสื่อนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการในจังหวัดชนบุรี
เอาแตงโมแล้วก็น้ำไปให้ลิง
โอ้โหเย็นชุ่มฉ่ำหวานฉ่ำ

ฟูกินน้ำอัดลมได้ด้วยเหรอลิงเนี่ย
แต่ที่นี่นักท่องเที่ยวเขาไปให้อาหารเยอะนะ
ใช่ค่ะเขาก็เป็นจุดที่ให้อาหารลิงสแหมดนะคะ

เขาก็ร้อนด้วยหิวด้วย

ได้กินแตงโมน้ำอัดลมน้ำชาน้ำดื่ม

นอกจากกลุ่มเจสสกีนี้แล้วก็ร่วมกับ

ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปให้อาหารฝูงลิงบนเกาะ

ต้องไปจับปลากินเอง
ขณะที่ลิงบางส่วนก็เสี่ยงว่ายน้ำขึ้นฝั่ง
หวังหาอาหารประทังชีวิตค่ะ
ผู้ประกอบการเรือบอกอีกว่าฝูงลิงบนเกาะแห่งนี้
ไม่เหมือนลิงที่อาศัยอยู่ในป่าที่สามารถหากินได้เองนะคะ
แต่ลิงเหล่านี้อยู่บนเกาะขนาดไม่ใหญ่
ต้นไม้ที่มีก็ไม่สามารถออกดอกออกผลให้กินได้

ใช่ค่ะพอเข้าสู่ช่วงฤดูร้อน
เผชิญกับภัยแรงอย่างหนัก

ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลลิงแสมฝูงนี้ด้วยค่ะ
แต่หลายคนห่วงไงไม่เคยเห็นกินน้ำอารมณ์ได้ด้วยหรือเปล่า

เข้าไปดูแลแล้วมั้ง เนอะ เรา ก็ มองหน้า เออ คือเป็น ห่วงลิงไง อืม อันนี้ เรื่องของเรื่องคือเ ป็นห่วง ลิง
คือเรื่องของเรื่องเอาแอนตาซินไปให้ด้วย

แต่ที่นี่เขามีเจ้าหน้าที่ดูแล